ผ่านทางจังหวัดระนองมาได้ ยี่สิบหก คน
โดยที่น่าตกใจคือคนขับเรือบอกว่าทำแบบนี้มาแล้วสี่ครั้งด้วยกันค่ะ

ทหารพร้อมกับชุดรักษาความสงบหมู่บ้าน
ได้นำเรือออกตรวจสอบน่านน้ำเขตรอยต่ออำเภอละอุ่นเกาะสองประเทศพม่า
หลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีเรือต้องสงสัยขับวนเวียนแล้วก็กำลังมุ่งหน้าเข้าน่านน้ำไทย
ออกตรวจไปจนเจอเรือก็เลยเข้าไปตรวจสอบพบชาวพม่าชายหญิงยี่สิบหกคน
มีเอกสารเดินทางเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น พอตรวจค้นสัมภาระก็พบนามบัตรที่เป็นบริการรถรับส่ง เป็นภาษาพม่า
และเบอร์โทรศัพท์พม่าและมาเลเซียแต่ไม่มีใครยอมรับว่าเป็นเจ้าของนามบัตรค่ะ
คนขับเรือชาวพม่าบอกนะคะว่าได้รับการติดต่อให้นำเรือไปจอดรอที่บริเวณรอยต่อน่านน้ำไทยพม่า
จากนั้นจะมีคนขับเรือนำชาวพม่าไปยังจุดนัดพบเพื่อให้เปลี่ยนเรือ
โดยค่าจ้างคิดเป็นรายหัวรายละ สามสิบ บาท เพราะว่าเป็นการรับช่วงต่อไปส่งบริเวณปากคลองทางเข้าบ้านบางแก้วค่ะ
จากนั้นก็จะให้แรงงานพม่าเนี่ยเดินเท้าไปหาในหน้าเพื่อจะขึ้นรถอีกทอดหนึ่ง
ทำแบบนี้มาเป็นครั้งที่สี่แล้วซึ่งครั้งล่าสุดก็ประมาณปลายเดือนกันยายน
ที่ไปส่งแรงงานพม่า สิบแปด คน แต่ก็ไม่ได้ถูกจับกุมนะคะ
ซึ่งประเด็นนี้เจ้าหน้าที่ให้ความสนใจมาก เพราะว่าไปสอดคล้องกับกรณีที่จับชาวพม่า สิบแปด คน
ที่บริเวณชายแดนอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาได้ก่อนหน้านี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็ได้ส่งตัวแรงงานชาวพม่าทั้งหมดไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกที
เพื่อนำข้อมูลไปประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งทางการไทยและพม่า ก่อนที่จะส่งให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองระนองดำเนินการตามกฎหมายค่ะ